คุณผู้ชมครับตอนนี้มีผลกระทบที่เกิด
ขึ้นจากพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะหลายจังหวัดเองก็มีลูกเห็บตก
ด้วยก็ส่งผลให้บ้านเรือนเสียหาย
รวมทั้งเรื่องของป้ายโฆษณาต้น
โดยเฉพาะจังหวัดน่านครับโดยเฉพาะที่อำเภอท่าวังผา
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนต้องจอดไว้ริมทาง
จากว่าฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ส่วนบ้านบริเวณก็เสียหายจำนวนมากครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหาย
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยโดยเร่งด่วน

จะเสนอให้ทางจังหวัดนั้นประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน
เพื่อใช้เงินทดลองของทางราชการนะครับไปช่วยเหลือกันต่อไป
ส่วนที่สกลนครเกิดฝนตกหนักและพายุพัดกระหน่ำครับ
ซ้ำยังมีลูกเห็บตกในเขตเทศบาลนครสกลนคร
ซึ่งอยู่ระหว่างเกิดเหตุ
ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพ

พัดป้อมจราจรของสภ.สกลนครนะที่อยู่บริเวณสี่แยกบ้านธาตุอันนี้แหละครับ
ปลิวถลายออกไปบนถนนเลยครับ
หลังจากพายุสงบก็มีการสำรวจความเสียหายเบื้องต้น

ล้มทับสายไฟก็ส่งผลให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นบริเวณ
กว้าง นอกจากนี้ยังมีหม้อแปลงระเบิดส่งผลให้ไฟดับในเขตเทศบาลนครสกลนคร ล่าสุดก็เร่งดำเนินการแก้ไขแล้ว
รวมไปถึงร้านขายต้นไม้ที่อยู่ติดกันได้รับความเสียหายไปด้วย
โดยเจ้าของร้านขายต้นไม้บอกว่าเกิดลมพัดแรงมากเป็นลม
ยุแล้วก็มีฝนตกหนักทำให้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างร้านหักโค้นลงมาทับร้าน
นะครับก็ทับต้นไม้สวยงามที่ตั้งเอาไว้ด้วยมีความเสียหาย
ก็เลยแจ้งให้กับอบตในพื้นที่นะฮะนำเลื่อยยนต์มาตัดออกไปให้ครับ